นอกจากเราสองคนจะแต่งตัวทำทำผมนะคะมาสวยต้อนรับแก๊งนางฟ้าใช่ไหม
ยังแต่งตัวสวยมาให้เกียรติคุณแม่ชมพู่ด้วยค่ะคุณคะ
ว่าวันก่อนนะพี่สื่อมวลชนรวมทั้งแฟนด้วยนะไปส่งเธอที่สนามบินกันนะคะ
อายุคันสิบเก้าสัปดาห์ค่ะแต่ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นท้องป่องแล้วเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าผ่านไปไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะคุณแม่ก็ท้องใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลย
ดูจากภาพที่เรานำมาให้คุณผู้ชมนะคะได้ชม
ว่าเบบีลูกชายฝาแฝดเริ่ม โตขึ้นเรื่อยๆ นะคะ เปิด พุงดีก ว่า
งานนี้ค่ะคุณแม่ก็เลยจัดเต็ม
โพสต์ภาพหลากหลายอิริยาบถพร้อมแฟชั่นชิค
ตามแบบฉบับของแฟชั่นนิสต้าตะลุยปารีส
อุ่นเครื่องก่อนนะคะที่วันพรุ่งนี้
แฟนชาวไทยค่ะจะได้เห็นช่วงเวลาที่สำคัญ
กับการร่วมเดินพรมแดงนะคะ งานเทศกาลหนังเมืองคานส์ค่ะ
ที่ปีนี้นะพิเศษกว่าปีไหนๆด้วย
เพราะว่าเป็นปีที่ทายาทในท้องได้ไปร่วมงานด้วยค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะอยากจะเห็นลูกของคุณแม่ชม
ว่าจะเป๊ะปังอลังการขนาดไหนด้วยนะคะ
นี่แหละในแฟชั่นที่เธอไปเฉิดฉายที่เมืองคานส์นะคะ
ก็มีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์เมืองนอกสลับกันไปนะคะ
ซึ่งแต่ละลุคเนี่ยปังมากเลยค่ะ
มีคุณพลอยหอวังไปด้วยนะคะ